ถ้าถ้าหน่วยงานท่านทำงานดีพมทำงานดีอะ

ถูกไหมครับถ้าท่านทำงานได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพ
ผมก็ไม่ต้องมายืนแล้วเขาบอกว่าพมจับได้ก่อนหนตั้งเจ็ดวัน
ก็ใช่ไงครับแล้วเจ็ดวันท่านจับใครเพิ่มได้ไหม
เจ็ดวันที่ท่านจับได้ผมขอเตือนสติหน่อยนะครับเผื่อจะแบบว่าไม่รู้
เจ็ดวันที่จับได้เนี่ยมันคือขอทานตีกันนะครับท่านทำได้ดีกว่าผม
มาดิครับผมก็อยากจะกลับไปพักเหมือนกันขาบวมหมดแล้วครับ
หลังนี่แอนหมดแล้วครับ มาสิครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหนถ้าท่าน
ถ้าท่านจะลงมาช่วยลงมาจากหอคอยงาช้างเลยครับ
ผมขอฝากตั้งคำถามอีกเรื่องหนึ่ง นะเมื่อวานเนี่ยนะครับ
นะในส่วนของฟรีวีซ่าผมไม่ได้โจมตีเรื่องการเมืองนะ
ผมแค่บอกว่ามันอาจจะมีคนหัวใส ที่เห็นช่องทางนี้
แล้วเอาตรงนี้มาทำประโยชน์หรือเปล่า ผมถ้าผมผมเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสมมุตินะ
ผมก็แบบเออว่ะมันใช้ช่องนี้ไหมวะ ผมก็อาจจะไปขอข้อมูลกับทางตมว่ามีคนในลักษณะแบบนี้เข้ามาในช่วงเวลานี้เยอะขนาดไหน
นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีนะครับทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยตอบมาว่า
ไม่เกี่ยวกับในส่วนของฟรีวีซ่า น่าจะเป็นในส่วนของพาสปอร์ตหมดอายุ
นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมอยากถามว่าท่านเนี่ย
เอาข้อมูลจากไหนครับว่าพาสปอร์ตหมดอายุ ท่านท่านช่วยยืนยันผมหน่อยว่าคนเหล่านี้เข้ามาโดยที่พาสปอร์ตหมดอายุ
นะครับ อันนี้นะครับ หมด สองศูนย์สามสาม สิบ ปี อีกคนหนึ่ง
สองศูนย์สองสองอะไรไม่รู้จะสองสามสองเก้าก็ไม่รู้แต่หมดเดือนสิบสอง
นี่เดือนสิบเอ็ด อีกคนหนึ่งหมดสองศูนย์สามสาม สิบปี อีกคนหนึ่งหมดสองศูนย์สามสาม
อีกคนนึงหมดสองศูนย์สามสาม ท่านเอาข้อมูลจากไหนว่าคนพวกนี้เข้ามาโดยพาสปอร์ตหมดอายุครับ
ใครให้ข้อมูลท่าน นะครับ นะ ผมเนี่ยพยายามที่จะประสานให้ข้อมูลท่าน
นะครับ ท่านไม่รับสาย นะครับติดต่อ หลายๆท่านก็เหมือนจะยากในช่วงที่ มีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้
นะครับ เนี่ยผมฝากถามท่านหน่อยอันเนี้ยมันผอสามสิบไหมครับ
พอสามสิบนี่คือเป็นช่วงที่ฟรีวีซ่าไหมครับ ใช่ไหมครับ
ผมฝากตั้งคำถามนะ นะครับ เวลานี้ผมคิดว่า

ไม่มีใครมีข้อมูลเยอะหรอกมันใหม่นะครับแต่ไปหาข้อมูลก่อนพูดดีไหมครับ
หรือว่าทุกท่านเนี่ยช่วยหาข้อมูล กันดีไหมครับ นะ
นะเหมือนบางเพจที่บอกว่าเอาโอเคมันไม่ใช่หน้างานผมใช่ไง
เป็นหน้างานของใครอะรับผิดชอบดิท่านทำดิ เดี๋ยวเย็นเนี้ยเอาแม่
ผมผมไม่ทำให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปยืนขอทานเด็กเอาไหม
ให้ท่านดูผมบอกให้นะครับ นะผมเนี่ยมีมิตรภาพอันดีนะครับ
กับพมนะครับทำงานร่วมกันนะผมไม่อยากไปลงหน้างานก่อน
เพราะเดี๋ยวพมก็ถูกสังคมด่า นะผมช่วยมาตลอดนะผมบอกเลย
นะครับผมอยากชื่นชมให้คนทำงาน นะครับแต่ก่อนที่ท่านจะโต้
หรือการที่ท่านจะตอบอะไรท่านผมรบกวนนะครับถ้าท่านมี
ท่านก็บอกผมได้ว่าท่านเอาข้อมูลจากไหน นะครับนะ ผมไปยืน
ผมบอกให้นะครับผมไปยืนหน้างานก็ได้ ผมเนี่ยไปกดสายด่วนท่านก็ได้
ท่านมาท่านต้องมาช้ากว่าผมอยู่แล้วแหละถ้าผมรู้ก่อนนะ
สุดท้ายใครโดนด่าครับ ต่อผมพูดตรงนี้เลยนะครับ
ต่อให้ท่านโดนด่าผมท่านก็ยังต้องทำงาน
เพราะมันเป็นหน้าที่ของท่าน แต่ผมไม่อยากด่าใครแล้วให้คนนั้นต้องทำงาน
นะอยากชื่นชมให้คนทำงาน นะครับคิดเอาว่าเราจะมาร่วมมือกัน
หรือว่าบอกจะมาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็แล้วแต่ท่านนะครับนะนะ
ก็ให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจแล้วกัน